นี่เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูที่สิงห์บุรีหน่อย
สิงห์บุรีนี่คือตกต่อเนื่องตั้งแต่คืนก่อน

แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูที่วัดด้วยคุณผู้ชม

ใช่ตรงนี้คือห้องน้ำ

ใช่นี่แหละวัดห้วยเจริญศุกร์อยู่ที่อำเภอบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
อาคารเก็บของสาราวัดห้องน้ำ
โดนต้นไม้นี่ต้นไม้ใหญ่หัก
โค้นมาแบบนี้แปลว่าอะไรลมมันทำไม

ก็นั่นน่ะสิหลายคนกังวลค่ะพอแบบว่าเฮ้ยสา
วัดเป็นอะไรเอาเมนตรงนู้นเป็นอะไรหรือเปล่า

แต่อย่างที่บอกค่ะว่าโอ๊ยมันพัดถล่มอะ

ตั้งแต่กลางคืนต่อเนื่องจนถึงเช้าเลย

ต้นไม้ล้มลงมาขวางแบบนี้ บางจุดนะต้นมันไม่ได้ใหญ่มากหรอก
เอาชาวบ้านก็ช่วยกันตัดกิ่งลากกิ่งออกไป
จะได้ไม่ขวางถนนไม่ขวางการจราจร
แต่บางจุดมันตัดเองไม่ไหวอะมันใหญ่มากอะค่ะ

กลางค่ำกลางคืนนี่แล้วดูสิดอมค่ะไฟอยู่ไหนอะ โอ้มืดตึ๊บ
มันมืดขนาดนี้กลัวกลัวเหลือเกินจะเกิดอุบัติเหตุ

ใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยค่ะกว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จนะคะ

ภาพที่พี่น้ำแข็งเปิดให้ดูคือไฟส่องสว่างนี่น้อยมากเลยนะ